เตรียมสถานที่กันสวยงามแล้ว
ก็ต้องมาเตรียมเรื่องของความปลอดภัยกันด้วยนะคะ
สชเขาสั่งห้ามจุดพลุดอกไม้ไฟประทัดที่อันตราย

ส่วนในกรุงเทพก็มีการปิดท่าเรือที่เป็นท่าน้ำสามแห่ง

มาดูสภาพท่าเรือสะพานพุธค่ะ
เก่ามากแล้วก็ชำรุดนะคะ

ถ้าประชาชนไปลอยกระทงเนี่ยกรมเจ้าท่าเขาเลยบอกว่าปิดก่อน
ท่าเรือตรงนี้ปิดนะคะแล้วก็ท่าเรืออีกสองแห่งก็คือ
ท่าเรือวัดม่วงแคร์ท่าเรือวัดเทพนารี
แห่งนี้ปิดนะคะเพราะว่าไม่ค่อยจะปลอดภัย
ซึ่งท่าเรือในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีทั้งหมด ห้าสิบหก แห่งด้วยกันค่ะ

กรมเจ้าท่าก็จะดูแลความปลอดภัยประชาชนที่ไปใช้บริการโป๊ะเทียบเรือในคืนวันลอยกระทง
ก็เพิ่มเจ้าหน้าที่ไปนะคะไปดูแลประชาชน
เพราะว่าปริมาณประชาชนค่อนข้างเยอะบางคนลงไปที่โป๊ะแล้วเนี่ย

เพราะว่าโป๊ะบางโป๊ะยืนกันมากก็น่ากลัวนะคะ
ไม่ให้น้ำหนักเกินที่กำหนดล่ะค่ะ
เนื่องจากว่าเราไปตรวจสอบแล้วเนี่ย

มีสภาพชำรุดไม่สามารถใช้การได้

โป๊ะท่าเทียบเรือเนี่ยเราปรับปรุงใหม่หมด
อุปกรณ์ชูชีพต่างเนี่ยเราติดใหม่หมดนะครับ

เชื่อได้ว่าปลอดภัยนะครับ

กรมเจ้าท่าประกาศปิดการเดินเรือสินค้า

ช่วงสะพานพระรามเจ็ดถึงสะพานพระรามเก้า
ตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
จัดเจ้าหน้าที่ออกตรวจราท่าเรือโดยสาร
จัดเจ้าหน้าที่ประจำเรือรักษาการ
ในการดูแลความปลอดภัยของประชาชนทั่วประเทศค่ะ

ก็จะมีการประสานให้ปิดร้านต่อไป
ส่วนคนที่ขายพลุขายดอกไม้ไฟโดยไม่มีใบอนุญาต
โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ส่วนใครที่ฝ่าฝืนเล่นพลุเล่นดอกไม้ไฟ
มีความผิดตามคำสั่งคอสชโทษจำคุกไม่เกินสามปี
หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สั่งการให้หน่วยงานความมั่นคง
ร่วมดูแลความเรียบร้อยช่วงลอยกระทงด้วยนะคะ
ก็เน้นให้มีมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่
วบคู่กับการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทำตามกฎหมาย
โดยเฉพาะการห้ามจุดพลุห้ามปล่อยโคมลอยในบางพื้นที่
รวมไปถึงการขายเครื่องดื่มมึนเมาขายสุราเนี่ยค่ะ
การขับขี่ยานพานะก็ต้องช่วยกันดูด้วยนะคะ

ปรับไม่เท่าไหร่จำคุกไม่เท่าไหร่เนี่ย
เจอฝ่าฝืนคำสั่งคอสชเข้าไปเนี่ยหนักนะฮะอันนี้หนักนะครับ